คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หนุ่มแซ่บกายรัชนนท์กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ล่าสุดบอกเลยว่าขอแขวนเอาไว้ก่อนเลย
อย่างพวกเอ็กซ์ตรีมต่างกายรัชชานนท์บอกว่า

เรื่องของเรื่องธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง

อย่างแรกเลยคือไอ้ที่เจ็บเนี่ยข้อมือค่ะ
เส้นเอ็นอักเสบเจ็บขนาดที่โอ้โห
ฝักบัวอาบน้ำพี่แจ๊คมันไม่ได้หนักนะ

เจ็บแบบนี้แล้วเขาบอกว่าต้องรักษาด้วยการฉีดยาระงับความเจ็บไปเรื่อย
เฝือกอ่อนประคองอาการก่อนแล้วยังไม่ดีขึ้น
เพราะอุบัติเหตุที่ไปต่อยมวยมาเนี่ยคุณผู้ชมกระดูกอ่อนอีกอย่างหนึ่ง
จมูกอีกหักเหมือนกัน
ตอนนี้เขาบอกว่าเห็นผมมีดั้งโด่งอย่างนี้นะหายใจไม่สะดวกเลย

ข้อมือก็แล้วดั้งก็แล้วถึงจะศัลยกรรมได้
แต่บอกเลยว่าตอนนี้เลือกทรงเอาไว้แล้วเหมือนกัน
เจ้าตัวจะอยากได้ทรงอะไรไปฟังกันเลยค่ะ

เนี่ยถ้าดูข้างอาจจะเห็นเลยว่ามันงุ้มลง

ออกแนวแบบโค้ง

ปลายพุ่งเชิดอะไรอีก ฮารุมีใบสั่งไหมคะหลังจากนี้ห้ามใช้ชีวิต hardcore แล้วอะไรอย่างงี้ พอแล้วเออ เขาก็บอกพอแล้วนะ เขาก็บอกไม่ต้องแล้วนะเธอบอก